ทำให้มีชาวบ้านหลายคนประชาชนหลายคนที่โอ้โหเงินขาดมือ
ก็ต้องเอาทรัพย์สินไปจำนำ
โดยเฉพาะทรัพย์สินที่มันสามารถเอามาใช้ประกอบอาชีพได้
อย่างช่างซ่อมมีสว่านไฟฟ้า
ทีนี้ไม่มีงานทำไม่มีเงิน
ก็เอาสว่านไฟฟ้าไปเข้าโรงรับจำนำ
คนเย็บผ้านะฮะก็เอาเครื่องจักรเย็บผ้าไปจำนำ
แต่ทีนี้ครับทางจังหวัดพิศนุโลกเอง
พร้อมด้วยเหล่าบรรดาข้าราชการนะฮะแล้วก็หน่วยงานราชการ
เขาใช้วิธีในการช่วยเหลือประชาชนยังไงรู้ไหมคุณ

ไปถ่ายทรัพย์สินมาให้ประชาชน
เพื่อประชาชนจะได้เอาไปต่อยอดชีวิต
บางคนนี่คือไม่มีอะไรหยิบฉวยครกได้ก็เอาไปจำนำ
หยิบฉวยขันทองเหลืองได้ก็เอาไปจำนำนะคะ
ร่งเตารีดหยิบได้เอาไปจำนำหมดนะฮะ
แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ประกอบอาชีพเป็นสิ่งที่สำคัญนะ

นี่แหละครับบรรยากาศที่หน้าสถานธนานุบาล
เทศบาลนครพิศนุโลกหนึ่งตำบลในเมือง

นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมด้วยพระครูประพัทธ์ศรสันติคุณเจ้าอาวาสวัดจันตะวันตก
แล้วก็เหล่าบรรดาข้าราชการนะครับ
ได้ร่วมกันมอบทรัพย์สินที่ถ่ายถอนคืน
จากโรงรับจำนำนะก็คือสถานธนานุบาลหนึ่งและสองของพิศนุโลกเขาเนี่ย

รวมมูลค่าของสามสิบรายการที่ชาวบ้านเอาไปจำนำเนี่ย
ก็คือ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท

ก็นำทรัพย์สินเหล่านั้นมาคืนให้แก่ประชาชน
คือประชาชนเข้าไปจำนำไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

แม่บ้านท่านนี้ก็ได้รับคืนไป
ครกหิน ก็ได้รับคืนไป โดยผู้ใจบุญที่นำเงินมาบริจาค
แล้วก็รวบรวมกันเพื่อถ่ายถอนในครั้งนี้
ก็คือนายสมานคุณากรภัยบูลสิริ
แล้วก็มีพระครูประพัทธ์ศรสันติคุณเจ้าอาวาสวัดจันตะวันตก

จะแจกอาหารเหรอจะแจกของเหรอจะแจกเงินเหรอ

ก็ไปมองที่โรงรับจำนำว่าคนมาจำนำทรัพย์สินกันเยอะเหลือเกิน
เฉพาะทรัพย์สินที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ

แล้วก็มาถ่ายถอนนะครับอย่างที่เห็นไป
สว่านไฟฟ้าหม้อหุงข้าวครกหินขันเนื้อ
ขันเนื้อนวะโลหะโบราณนะครับซึ่งเป็นของสะสมของบางคน
ก็เอาไปจำนำแล้วก็เตารีดไฟฟ้าก็มี
สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบและก็ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคุณบอกว่าไม่เคยคิดเลย
ว่าจะพบเจอกับเหตุการณ์โรคติดต่อร้ายแรง
กระทั่งกระทบต่อตนเองและครอบครัวอย่างหนักที่สุดนะฮะ
การทำมาหากินเรื่องของไม่มีรายได้ไม่มีเงินจะกินข้าว

ส่วนการช่วยเหลือของผู้ใจบุญในครั้งนี้ถือว่าเป็นการชุบชีวิตใหม่เลยนะ
โดยพวกเขาก็ต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญและหน่วยงานทางราชการ
มาช่วยดูแลบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
เท่าที่หน่วยงานเขาจะดูแลได้ในแต่ละวิธีที่แตกต่างกันนะฮะ